My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

แม่บ้านประจันบาน
สวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจพูนสวัสดิ์ค่ะ
อภิสดาเครือคงคาค่ะ ท็อปดารณี

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปรับทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง ชอบไหมวันนี้เราจะมาติดเรทกันเรื่องนี้เลย

ออกกำลังกาย เวลาออกกำลังกายเนี่ยมันต้องกินไข่

แบบเอาไข่ดิบแบบนี้มาตอกใส่หน้าแล้วล้างหน้าไม่ใช่
จะมีโฟมล้างหน้าไข่

แล้วมันก็จะดีกับในช่วงนี้ดีไหม
ช่วงแม่บ้านติดเรท

อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าประโยชน์ของไข่ไก่เนี่ยมีมากมายมหาศาลเลย
ปกติเนี่ยก็ใช้กินใช้ทำเมนูต้มผัดแกงทอดสารพัดประโยชน์เลยอะไข่ไก่เนี่ยเนาะ
ใช่แต่ความเลิศเนี่ยนะมันแบบว่าความเลิศของไข่มันเยอะมากมากจริง
สมัยก่อนใช้ไข่ขาวเนี่ยทาหน้าแล้วก็เอาทิชชู่แปะลอก
เอาสิวเซียนออกมารอเวลาที่ที่ไข่ขาวแห้ง
แต่เหม็นคาวมากไม่เอาไม่ชอบเลย

ถ้าฟองแบบไข่เก็บแล้วแบบมันมีกลิ่นคาวอะพี่ก็ไม่เอาหรอก

มันต้องดูด้วยตาถึงจะบอกว่าเชื่อ

แล้วไข่มันจะไม่เหม็นได้ยังไงอะ

โฟมไข่ขาวฟองนุ่มหน้าชุ่มชื้น

นี่เห็นหล่อขนาดนี้เนี่ยต้องคิดว่าแพงใช่ไหม
ราคา ราคาสองร้อยเก้าสิบ

ถ้าได้สองเดือนนี่ก็ตกวันละห้าบาท

มันไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล

ไม่มีกลิ่นไข่ที่คุณแม่บอกว่ามันจะต้องคาวอะ

คุณแม่คะไม่ได้ใช้ดมแม่นะคะติดไข่อะ มันไม่มีกลิ่นเลย มันไม่มีกลิ่นใช่ไหมล่ะ มันไม่มีกลิ่นแล้วคือเพราะว่าเขาใช้สารสกัดที่มันออกมา

แล้ว อะไร เออดีเนอะ แต่มีอีกเรื่องหนึ่ง อีพวกไข่เนี่ยจำได้ไหมตอนเด็กๆที่เราเคยมาร์กหน้ากันอะ

คุณสมบัติของเขามันช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ลดสิวเซียนแล้วมันไม่แห้งตึง

เถียงทุกคำอย่างนี้ยกอ่างมาเลยเดี๋ยวให้กาวสาธิตล้างหน้าสดตรงนี้

เราจะต้องใช้ป้าพิมให้คุ้ม
หน้าที่การล้างหน้าโชว์หน้าสดเดี๋ยวมันต้องเป็นป้าพี

ให้แม่พิมลองหน่อยสิเพราะว่าเราเคยลองแล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องตึง
แต่กลิ่นนี้เราลองดมแล้วมันไม่มีกลิ่น
ถ้างั้นให้ป้าพิมลองใช้ให้ดูหน่อยค่ะว่ามันตึงไหม

สวัสดีค่ะพี่ท็อปน้องอ๋อมน้องไอซ์ค่ะ
กลับมาพบกับว่าพิมอีกครั้งในช่วงสวยแซ่บเวอร์นะคะ
วันนี้กลับมากับหน้าสดแบบนี้แน่นอนว่าจะต้องเป็นอะไรที่แบบออกแนวงานผิวแน่นอนนะคะ
สำหรับเรื่องการล้างหน้าเนี่ยนะคะมีหลายสูตรหลายแบบหลายสไตล์มากๆ
แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาโฟกัสกันในเรื่องของไข่นะคะ
คือเรียกว่าไข่สารพัดสวยเองค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะคือ
เป็นวิปโฟมที่จะล้างหน้าได้อย่างนุ่มนวลแล้วก็สะอาดหมดจดนะคะ
โดยเขาบอกว่ามีส่วนผสมมาจากทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงเลยนะคะ
เรียกว่าล้างแล้วถึงแม้จะสามารถดึงสิ่งสกปรกความมันนะคะ
กระชับรูขุมขนแล้วก็ดึงสิวเสี้ยนออกจากใบหน้าของเราได้นะคะ
แต่ว่าไม่ทำให้ผิวแห้งตึงแน่นอนค่ะ
แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนื้อโฟมเขาเนี่ยเข้มข้นนะคะ
หนืดยืดยืดนิดๆเวลาที่บีบแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความยืดหยุ่นของตัวเนื้อโฟมนะคะ
แต่ที่สำคัญนะคะสำหรับคุณคุณที่กังวลใจว่า
เอ๊ะเป็นโฟมที่แบบมีไข่เป็นส่วนผสมแล้วจะมีกลิ่นเหม็นคาวของไข่นะคะ
บอกเลยว่าตัวนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวของไข่นะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมด้วยค่ะ
เอาละค่ะอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อโฟมของเขาที่บอกว่าหยุ่นหยุ่นยืดยืดเนี่ยมีลักษณะไงเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยค่ะ
เรามาดูความหยุ่นของเขากันนะคะ

แบบที่เขาบอกเลยค่ะ ยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะ
แปลว่าหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วเนี่ยผิวหน้าจะต้องชุ่มชื้นแน่ๆเลยค่ะยืดหยุ่น
เห็นไหมคะ เป็นยางแบบนี้เลยนะคะ
เอาละค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะพิมจะทำการตีโฟมขึ้นมานะคะเพื่อจะให้ลองล้างลงที่บนใบหน้าค่ะ
เอาล่ะในเมื่อพิมได้โฟมตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
จะใช้โฟมทั้งหมดตรงนี้นะคะ ล้างที่ใบหน้าซี่ขวาของพิมค่ะ
ได้ทดสอบกันดูนะคะว่านุ่มจริงหรือเปล่านะคะ
ก่อนอื่นนะคะ พิสูจน์กลิ่นกันก่อนค่ะ
สำหรับพิมพ์ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าไม่มีกลิ่นเลยนะคะ คือไม่มีทั้งกลิ่นไข่ แล้วก็ไม่มีทั้งกลิ่นหอม
แสดงว่าเขาไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำหอมด้วยค่ะ

นุ่มมากๆยิ่งล้างยิ่งนุ่มนะคะยิ่งนวดไปจากที่ตอนแรกเนี่ยเป็นเนื้อโฟมที่เม็ดใหญ่ๆนะคะตอนนี้ยิ่งหมุนวนนะคะยิ่งกลายเป็นเนื้อโฟมที่แบบนุ่มอะค่ะ

เดี๋ยวพิมจะล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ซับใบหน้าให้แห้งนะคะ
รู้สึกได้เลยว่าผิวข้างที่ทำความสะอาดด้วยวิปโฟมตัวนี้แล้วเนี่ยนะคะ
นุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆเลยนะคะ เมื่อเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้

ใครจะคิดว่าโฟมล้างหน้าที่ช่วยขจัดความมันนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนแล้วก็ขจัดสิวเสี้ยนเนี่ย
จะทำให้ผิวหน้านุ่มได้ขนาดนี้ค่ะ

คือพี่ได้ข้อมูลอะไรจากป้าน้องพิมเยอะเลย

เห็นเลยว่าโฟมที่แบบได้ทดลองใช้เนี่ย

เลยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถล้างหน้าด้วยโฟมไข่ขาวหลอดนี้ได้
ใช้ได้ทุกวันได้ด้วย ทุกวันค่ะพักก่อนไหมคุณแม่
พักอีกแล้ว พักก่อนเพราะว่าเผื่อคุณผู้ชมอยากจะหน้าแบบเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ
แล้วเข้าครัวเอาไข่มาตอกใส่หน้า นี่มันก็เลิศแล้วนี่
ไม่ต้องมีอีกตัวนึงก็ดีเหมือนกัน อ๋อพักก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า เออเดี๋ยวช่วงหน้ามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ นะคะ ทรงเลยอะ พักก็พักค่ะ